ทีนี้ค่ะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ที่เมื่อวานเราเล่าไป
ว่ามีเหตุยิงกันตายสองศพ

แล้วคนที่ก่อเหตุกับคนที่เสียชีวิต

วันนี้ตำรวจก็เลยนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ

นำตัวในเวียนเอียดชูทองอายุหกสิบปีนะคะ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงในยอดแซ่หลีอายุห้าสิบปี

นายประกอบชูทองอายุห้าสิบสี่ปี
เจ้าของร้านรับฝากรถจักรยานยนต์

นำตัวไปทำแผนที่บขศภูเก็ตก็คือที่จุดเกิดเหตุ
จุดที่ผู้ต้องหายิงในยอดนะคะ
จุดแรกเลยก็คือที่บริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าสถานีขนส่ง

หลังจากนั้นจุดที่สองก็คือจุดที่ในเวียนยิงนายประกอบ

อยู่ติดกับร้านรับฝากรถจักรยานยนต์

คือจุดแรกกับจุดที่สองเนี่ยห่างกันประมาณห้าสิบเมตร
ตำรวจทำแผนแป๊บเดียวคุณผู้ชมประมาณห้านาที
คนก็มาดูนะคะมีทั้งพนักงานมีทั้งผู้ใช้บริการในบขศ.

ก็กลัวว่าญาติของผู้เสียชีวิตเขาก็ไม่พอใจ
กลัวว่าจะมาทำร้ายผู้ต้องหาด้วย
ทำแผนเสร็จนำตัวในเวียนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ระหว่างทำแผนเนี่ยค่ะในเวียนใส่หมวกกันน็อกสีขาวเสื้อสีชมพู
ทีมข่าวพยายามจะถามว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร
ไม่มีใครตอบได้นอกจากในเวียนผู้ก่อเหตุนะคะ

แต่ในเวียนไม่ตอบไม่พูด
ขนาดถามว่าอยากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตเขาไหมเนี่ย

ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะเขาจะไม่ตอบก็ได้นะ
แต่ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะอยากได้ข้อมูลนะคะว่าเออสาเหตุมันคืออะไร
รู้สึกผิดไหมอยากจะขอโทษเขาไหม
ทีมข่าวไปคุยกับอดีตพ่อค้าที่เคยขายของอยู่ในบขศค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าบขศตรงนี้เดิมเนี่ยนะคะ
หัวหน้าคิวแท็กซี่ก็คือในเวียนผู้ก่อเหตุ

ก็ส่งมอบตำแหน่งหัวหน้าคิวให้กับในยอดผู้เสียชีวิต
ในยอดทำหน้าที่แทนมาสามปีแล้วนะคะ
ส่วนตัวในเวียนก็ออกมาทำบริษัท

ในบขศภูเก็ตก็เลยมีคิวแท็กซี่อยู่สองวิน

คิวเล็กก็คือในเวียนเป็นหัวหน้าลักษณะแบบนี้นะคะ

ก็มีคนให้ข้อมูลว่าสองคิวนี้

แย่งกันพยายามลดค่าโดยสารแข่งกัน
เพื่อให้ลูกค้ามาใช้บริการของตัวเอง
แล้วเหมือนกับว่าเขาก็เลยมีเรื่องระหองระแหงกันมาตลอด

เป็นเจ้าของที่รับฝากรถจักรยานยนต์
เวลาที่ลูกค้าสู้ราคาแท็กซี่ไม่ไหว
นายประกอบก็เลยรับลูกค้าเอง
เพราะแต่ก่อนนายประกอบเคยทำอาชีพ

ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าประเด็นนี้แหละในเวียน
ก็เลยคิดว่าอ้าวนายประกอบก็เป็นอีกคนนึง
ที่มาปาดราคาที่มาแย่งลูกค้าไป
ยอดก็คืออีกวินหนึ่งแข่งกันอยู่แล้ว
พอในประกอบมาแย่งลูกค้าไปอีกก็อาจจะเป็นเนี่ยประเด็นนี้
ทำให้ก่อเหตุฆ่าทั้งสองคน

และคิดว่าในเวียนคงเตรียมตัวเตรียมการมาเป็นอย่างดี
เลิกงานกลับบ้านนั่งดื่มเหล้ารอก่อเหตุ
เวียนเหมือนกับคิดเอาไว้แล้วว่าจะยิงสองคนนี้ให้ตายนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่ยิงนายประกอบ
ก็วิ่งตามไปยิงในยอดต่อทันทีอะค่ะ
น่าจะมาจากเรื่องของผลประโยชน์เล็กน้อย
ใช้คำว่าเศษเงินน่าจะดีกว่าเพราะว่า
เพราะว่าในพื้นที่มันมีแท็กซี่สองคิวด้วยกัน
คิวหนึ่งเป็นคิวใหญ่อีกคิวหนึ่งเป็นคิวเล็ก
ซึ่งคิวใหญ่ก็บางทีก็มีปัญหาเอ็กอาร์กกันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ไหมที่จะมาข่มคิวเล็ก
ส่วนฟิลเล็กก็เป็นคนค่อนข้างใจร้อน
เป็นคนเงียบคึ้มใจร้อน

ใช่เป็นเรื่องการแย่งลูกค้า
ว่าในส่วนของพี่ยอดนี่ก็เป็นหัวหน้าคิวคิวใหญ่
ก็น่าจะเป็นปมหนึ่ง
เราไม่รู้ไม่รู้เหตุการณ์ที่แท้จริงว่าเขาทำอะไร

เขาไม่ได้อยู่คือเขาทำแล้วฝากรถครับแต่บางทีแบบลูกค้าที่ไม่สู้ราคา
จากคิวใหญ่หรือคิวรอง เขาก็อาจจะวิ่งช่วยครับ
เป็นการช่วยเหลือกันแต่มันอาจจะมาจากความเข้าใจผิด
ก็อันนี้เป็นการคาดการณ์ของอดีตพ่อค้าที่อยู่ในพื้นที่บขศภูเก็ต
ที่เป็นพื้นที่ที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
เพราะว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยตัวผู้ก่อเหตุยังไม่ยอมบอกว่าสาเหตุคืออะไรกันแน่
ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะญาติของผู้เสียชีวิตก็เดินทางไปรับศพ
และนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
นางกำจายชูทองอายุหกสิบปีภรรยาของนายประกอบ
ก็บอกว่านายประกอบสามีเธอเนี่ยเดิมทีเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในบขส.
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเจ้าของที่จอดรถจักรยานยนต์
ซึ่งก็อยู่ติดกันกับบริษัทของในเวียน
ที่ผ่านมาจริงแล้วเนี่ยตัวในเวียนกับนายประกอบผู้เสียชีวิต สนิทกันนะคะ
เวียนผู้ก่อเหตุก็ยังแบบคุยกันกับนายประกอบผู้เสียชีวิต
คุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตเป็นแบบเป็นพี่น้องกันเลยอะ
ตัวภรรยาของนายประกอบบอกว่าสามีไม่เคยเล่าให้ฟัง
ว่ามีปัญหาอะไรกับใครด้วยความที่สามีเป็นคนเงียบ
เป็นคนจิตใจดีไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยหาเรื่องใคร
เธอก็เลยแปลกใจทำไมในเวียนที่นับถือกันสนิทกันคุยกันดิบดี
มายิงสามีเธอได้ลงคอแบบนี้
ทำใจไม่ได้ครอบครัวก็ทำใจไม่ได้ที่ต้องมาสูญเสียเสาหลักไปนะคะ
รู้จักกันรู้จักกันก็น่าจะนานแล้วเพราะว่าเขาก็อยู่ที่นี่ที่วินนะนะก่อนเขาวิ่งรถมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ก็ มีมีเพื่อนนั้นเขาให้ทำไอ้รับฝากรถแกก็เล่าให้ฟังว่าเขาให้ทำ
ให้ทำบอกเอาทำได้แล้วก็ให้ทำ
ทีนี้ไอ้นี่ที่ว่าเขายิงกันนี่เราก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันอะไร
ก็แปลกใจอยู่ว่าอยู่ด้วยกันกินด้วยกันมาตลอด
แล้วเขาทำไมมาทำอย่างนี้ได้
ก็อยากให้เขาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแหละ
ยิงตั้งสองคนทีเดียวรวดเดียวเนี่ย
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายก็คือในยอดนะคะ
ญาติก็เดินทางมาจากจังหวัดตรัง
เพื่อนำร่างของในยอดไปประกอบพิธีทางศาสนา
ภรรยาของในยอดค่ะนางสาวเมตตาบุญชัยอายุสี่สิบแปดปี

บอกว่าตอนนี้ทางครอบครัวกลัวว่าทางผู้ก่อเหตุ
จะไม่ได้รับโทษตามกฎหมาย
เพราะเหมือนกับว่าผู้ก่อเหตุเองรู้จักคนเยอะ
รู้จักคนมีสีด้วยอะไรด้วย
ก็เลยอยากจะวอนให้ทางตำรวจเนี่ยค่ะให้ความเป็นธรรมทางคดีนะคะ

ยิงผู้เสียชีวิตทั้งสองศพเนี่ย
มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเมาแล้วมายิงแน่
มันเป็นลักษณะของการเตรียมตัวไตรตรองเอาไว้ก่อน
เตรียมการมาเหมือนกับตั้งใจจะมายิง
ตั้งใจจะมายิงทั้งในยอดทั้งในประกอบจนเสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าสองจุดที่ยิงห่างกันแค่ห้าสิบเมตร
ยิงคนนึงเสร็จรีบไปยิงอีกคนนึงทันทีอย่างนี้ค่ะ
ตัวภรรยาของในยอดก็บอกว่า
ได้เจอกับในเวียนผู้ก่อเหตุที่โรงพักนะ
พอผู้ก่อเหตุเห็นหน้าเธอยกมือไหว้
เธอก็ถามว่ามายิงสามีเธอทำไม

ไม่สงสารลูกเหรอลูกสาวเธอกลายเป็นเด็กกำพร้าเนี่ย

คือไม่ตอบอีกแล้วคือผู้ต้องหาไม่ตอบอะไรเลย
ตัวภรรยาของในยอดผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่า

ก็อยากจะให้รับโทษตามกฎหมายแบบสูงสุดไปเลยดีกว่า

เพราะว่าเขาจะเห็นตอนตอนพี่ยอดจอดรถ

เหมือนก็นั่งดูอยู่เลยว่าพี่ยอดต้องมาจอดรถตรงนั้น

เดินถือปืนสบายใจเหมือนในกล้องอะไรก็เห็น

คือการกระทำของเขาคือมันมัน
อยากให้เขารับโทษอยากให้เขารับโทษอย่างเดียวใช่ใช่

ใช่ค่ะคือจะคัดค้านการประกันตัว
หวั่นคดีจะจะพลิกไปไหมครับ

กลัวเหมือนกันค่ะเพราะเขารู้จักคนเยอะกว่าเรา
อยากจะให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
เพราะว่าผู้ตายยังมีภาระคือต้อง
คุณผู้ชมคะสำหรับศพของนายประกอบชูทอง

ชาปนกิจวันเสาร์ที่สามสิบมกราคม

ญาตินำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
ชาปนกิจในวันจันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ ไม่พูดอะไรเลยนะฮะ ไม่พูดค่ะ
ยังไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไรเลยค่ะ ท่านผู้ชมครับทีมข่าว